ทำบุญสวยชาติหน้าฉันไม่รอแล้วจ้
ฉันจะสวยชาตินี้คุณผู้ชมเออคุณฮารุค่ะไปทำหน้าอัพหน้ามาใหม่
ล่าสุดเนี่ยสามีชมนะว่าสวยสวย
ลุ้นลูกสี่หรือเปล่าเนี่ย
เอียดหน้าซะก่อนดูปากดูคิ้วดูตาสวยจริง
เพราะว่านี่เจ้าตัวมาเผยเคล็ดลับความสวย

สาวฮารุเนี่ยยอมรับว่าที่สวยขึ้นนะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมาร่วมเมคโอเวอร์กับรายการที่เตรียมจะออนแอร์เร็วนี้แล้วจ้า
แต่นอกจากจะพึ่งเทคนิคทางการแพทย์แล้วนะนี่ความสวยที่เพิ่มขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมมาโฟกัสรูปร่างนิดนึงละกัน

ตัวเธอเนี่ยขอยกให้กับความตั้งใจเลยค่ะ
ที่ยอมตัดข้ออ้างสารพัดบางคนจะออกกำลังกายเป็นยังไงเชอรี่

สะเทือนใจ คุณผู้ชมก็ด้วยความตั้งใจตั้งหลายหลัง

อกจากนี้ค่ะก็ยังชื่นชมคุณสามีอย่างหนุ่มกายด้วย
ผลักคอยดันเธอเธอจ๋าลุกออกมากำลังกายกันนะคะ
ซึ่งผลลัพธ์ค่ะก็ได้คือสุขภาพและความภูมิใจ
ดูซะก่อนนะคะเอาชนะใจตัวเองได้ด้วยค่ะ

ก่อนทำรายการอะไรเขาก็สวยอยู่แล้วเขาก็สวยอยู่แล้ว

อ่าใช่ไหมคือแบบจูนสายอะไรอย่างนี้

จริงน้ำหนักอะสามกิโลนะคะแต่ว่าภายในหนึ่งประมาณประมาณเดือนนึงเนาะ

หลายคนก็แบบ ลดความอ้วนแบบน้ำหนักหายไปกี่โลอะไรอย่างเงี้ยผม

กายแบบค่อนข้างแอนตี้เรื่องแบบ
ช่างคือไขมันดีกว่าเราลดไขมันเราไม่ได้ลดน้ำหนัก
เพราะถ้าลดน้ำหนักง่ายมากเลยตัดขาออกข้างหนึ่งก็เบาแล้วฮะ
เดือนผ่านไปมันเห็นชัดมากเห็นชัดมาก
ทั้งแบบข้างนอกแบบสุขภาพข้างในอะไรอย่างนี้

โอ้โหน่ารักมากเลยถ้าใครสังเกตนะ
ตั้งแต่คุณฮารุเข้าวงการมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสาวเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อหน่อยนะคะเออ
แล้วพอมาก็บอกคุณกายนะก็มีการออกกำลังกายมากขึ้น
และล่าสุดนี้คุณผู้ชมดูซะหน่อยซูมหน้านิดนึง
โอ้โหเป็นยังไงบ้างไปทำอะไรมาบ้าง
อันนี้เขาแบบว่าไม่ขอบอกจริงนะ
เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวเขารอเฉลยแล้วกันนะคะ
ว่าทั้งหน้าเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
คือต้องยกความดีความชอบให้สามีเขานะเพราะว่าทั้งผลักทั้งดันเลยอะ
คุณสาเขาเนี่ยซิกแพคขนาดนั้นนะคะ